อัปเดตหัวใจของสาวร่างเล็กคนนี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับน้องแพรวานิชาพัฒน์
จำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่เพิ่งจะบอกว่าเอ้ยหนูมีคนคุยแล้วนะหนูกำลังคบหาดูใจกับคนคนหนึ่งอยู่แต่ไม่ทันไรคุณผู้ชมมันมีข่าวว่าน้องเนี่ยไม่ไป
ต่อแล้วนะ ใช่ค่ะและเมื่อวานนี้น้องแพรวาแหละ โสดแล้วเหรอ
เพื่อนนักแสดงไปร่วมไหว้พระตรีมูลติและพระพิคเนธ
หลังจากนั้นน้องก็ได้มาให้สัมภาษณ์กับพี่สื่อมวลชน

รักครั้งใหม่ไม่ได้ไปต่อแล้วค่ะพี่
แต่เขาเพิ่งเปิดตัวนะลงรูปอะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันไปต่อไม่ได้จริง
ซึ่งเหตุผลหลักเลยนะก็คือเป้าหมายชีวิตไม่ตรงกัน

คือน้องแพรวาบอกว่าพี่หนูอยากแต่งงานหนูอยากมีชีวิตคู่
ซึ่งครั้งนี้แพรวายอมรับเลยว่าเลิกรากันแบบเจ็บปวดที่สุด
คือมันเจ็บยิ่งกว่ามีมือที่สามอีก
คือเลิกกันไปถ้ามีคนใหม่ยังจะดีกว่าอีก
แต่อันนี้เหมือนมันเลิกทั้งที่ยังรักกันอยู่นะคะ
กว่าจะฮิวใจตัวเองได้เนี่ยน้องบอก
โอ้โหใช้เวลานานเหมือนกันเลยล่ะค่ะ
คือทุกครั้งที่เราพอเรายิ่งมีความรักยิ่งโตขึ้นยิ่งมีความรัก
จะยิ่งคาดหวังว่าเราอยากแต่งกับคนนี้
เราคิดมาตลอดทุกคนที่เราคบเราคิดว่าเราอยากแต่งกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
พอมันไปต่อไม่ได้แล้วมันก็เลยค่อนข้างเจ็บหนัก
แล้วมันจบพอมันจบดีมากคือเคลียร์กันแบบจบสวยสดแบบ
ไม่เคยคิดว่าการเลิกกับคนคนหนึ่งมันจะต้องดีขนาดเนี้ยมันเลยเหมือนเจ็บหนักมากมากๆเลย อืม นะคะ ค่ะ อืมสู้ๆนะคะสู้ ต่อไปเป็นกำลังใจให้นะจริงๆอะน้องบอกว่าขอโทษทุกคนด้วยนะที่แบบว่าแนะนำให้ไปไหว้ขอพรความรักเอาจริงๆไม่เป็นไรยังมีโอกาสยังมีเวลา
ไม่ใช่คนนี้อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะ ส่วนหนุ่มคนนี้ค่ะลีฐานัทมีความรักเหมือนกัน เป็นสาวนอกวงการเขาคบหาดูใจมาปีกว่าๆแล้วนะคะ แต่ยัง ค่ะ พระเอก อืม
ไร้วี่แววของการเปิดตัวคือไม่เคยเปิดตัวเลยนะคู่นี้

ซึ่งหนุ่มลีเองยอมรับผ่านสื่อนะว่า
เรื่องนี้คงเป็นไปได้ยากเพราะอะไร
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากจะรักษาความเป็นส่วนตัวของตัวเองเอาไว้
คือพูดง่ายบางครั้งเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เขาก็อยากให้กับแฟนเขาคนเดียวอะไรแบบนี้

แต่ในโลกโซเชียลบนพื้นที่สื่อ
หนุ่มลีบอกตรงว่าผมไม่สะดวกจริงครับ
ถ้าถามว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นอะไรอย่างนี้ผมว่าถ้าคนได้ได้
ถ้าเราใช้ชีวิตกันปกติเดินห้างเดินอะไรอย่างนี้ก็เห็นอยู่แล้ว

แต่ว่าในพื้นที่โซเชียลโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยในพื้นที่มีเดียอะไรอย่างเงี้ยของผม

แต่ว่ากับคนอื่นไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือกับใคร

ผมก็ถามก่อนว่าเฮ้ยแท็กได้ไหมเปิดหน้าได้ไหม
เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่า ในปัจจุบันเรารักษาโรค

ของหนุ่มลีกันต่อไปไม่เป็นไรไม่อยากเปิดตัวแต่แฟนติ๊กต๊อกเราอะเปิดมาเลย